ประเด็นก็คือมีอยู่ว่า หลายคนก็มองว่าเอ๊ะลุงพลเนี่ยไปมอบตัว
แสดงว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือลุงพลไปมอบตัวใช่ไหม
ไม่ใช่นะฮะวันนี้ลุงพลถูกจับนะฮะ
ต้องใช้คำว่าถูกจับนะครับไม่เชื่อไปมอบตัวนะฮะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหมายเนี่ยเขาออกที่กกตูม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะมอบตัวเนี่ยคุณต้องมอบที่นู่น
คุณมามอบที่นี่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ที่นี่ ค่ะ
คุณจะเดินอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจะอ้างตัวเองว่าตัวเองไปมอบตัว
จะอยู่ตรงสตชอยู่ที่ไหนก็ตามแต่โดนจับทันทีนะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นการมอบตัวนะครับคือการจับนะฮะ
คือการจับนะครับใส่กุญแจมือรวบตึงนะ

โดนทั้งหมดเนี่ยสามข้อหานะครับ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามันดาโดยปราศจากเหตุอันควร
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยการโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และการกระทำใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ครับ เนี่ย ตอนนี้เราขอโยนไปที่การรายงานสดจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
คุณคารินนะครับคุณคารินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่แล้วฮะ
ตอนนี้ลุงพลน่าจะถึงมุกดาหารแล้วคุณคารินเป็นยังไงจ๊ะ

ควบตัว ลง ดาหาร ไปฝั่ง
การพิเศษนะครับคอยควบคุมความปลอดภัยนะครับ
และตอนนี้นะครับ ก็จะมีเหล่าบรรดา
คนที่มาให้กำลังใจนะครับ ต่างมายืนรอ
ลุงพลนะครับ ที่กำลังจะนำตัวลงมาจากบริเวณ

พอนะครับ ไปดูบรรยากาศสดๆในตอนนี้จากเดิม

ครับ

ตรึงกำลังนะครับและดูแลความปลอดภัยนะครับ ซึ่ง นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับ
ได้ถูกควบคุมตัวโดยนั่งเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจนะครับ
มาจาก กรุงเทพมหานครนะครับเดินทางมาถึงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่เวลา
หกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับและถูกนำตัวขึ้นรถ
ตู้มาที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารทัน

นายตั้มนะครับและนางสมพร หลาโพหรือป้าแตนนะครับ เดินทางมาด้วยนะครับและ
ขอสักนิดนึงเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกข้อความหลายคนบอกว่าอะ

คือใช้คำว่าฆ่าไม่ได้นะฮะเพราะว่าข้อกล่าวหาที่แจ้งมา
ทั้งสามข้อหาคุณผู้ชมลองดูดีนะครับว่าไม่มีคำว่าฆ่าเลย
นะเพราะทนายตั้มเนี่ยตอนแรกนึกเป็นทนายของลุงพลเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วบอกว่า
ถ้าจะแจ้งข้อหาฆ่าเนี่ยมันจะฆ่ายังไง
เพราะว่าบาดผงบาดแผลก็ไม่มี
ร่องรอยการบีบคอรอยมีดแทงต่างไม่มีเลย

บอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปสามข้อหานะครับ
ก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจากบิดามันดา
โดยปราศจากเหตุอันควรอันนี้หนึ่งข้อหาแล้วนะฮะ
สองคือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี

โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายครับนี่สองนะฮะ

กระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม

ประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพ

ก็คือการตัดผมตัดผมนั่นก็เกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้อง เกี่ยวหมดทุกอย่างนะเกี่ยวหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องมาไล่เลี่ยงกันแบบนี้นะฮะว่า ในมุมของลุงพลเองนะฮะ
คืออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นลุงนะเป็นลุงเหมือนเป็นลุงเขยอะ
เป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะครับมีความผูกพันกัน
แล้วในมุมของตัวชมพู่เองเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบมาเนี่ย
เป็นเด็กที่ติดคนในครอบครัวอืมถ้าเกิดคนอื่นพาไปไหนอะไรยังไงเนี่ย
ไม่ไปร้องไห้งอแงไม่เอาไม่เอาใครเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่อยู่ดีชมพู่หายตัวไปแล้วไม่มีเสียงร้องออกมาเนี่ย
ก็น่าจะไปกับคนที่สนิทอยู่แล้ว เอาละฮะขอโยนกลับไปที่กกตูมใช่ไหมฮะตอนนี้ที่มุกดาหารคุณ คารินพร้อมไหมฮะ คารินนะครับ เพราะ การแถล
สตช เป็นคนในครอบครัวนะครับและหากลุงพลเป็นคนลงมือทำให้น้อง ขอให้รับชะตากรรมที่จะตามมานะครับ ซึ่งหลังจาก ทำสำนวน ในวันนี้ นายชัยพลยังคงปฏิเสธทุกข้อหานะครับ และ ถูกควบคุมตัวไป เพิ่มเติมนะครับและคาดว่าจะไม่มี
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเนื่องจากผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับ
และในวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะครับจะ ควบคุมตัวนายชัยพลนะครับ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารฝากขัง ต่อไปตามกระบวนการนะครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าการที่นายชัยพลนะครับ
เดินทางไป มอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไม่เข้ากระบวนการเป็นการมอบตัวนะครับเนื่องจากมีการออกหมายจับไปแล้วนะครับ
และ ทำสำนวนบันทึกการจับกลุ่มนะครับที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันอีกครั้ง
ก่อนจะควบคุมตัวไปที่กองบินตำรวจนะครับและ พานั่งเฮลิคอปเตอร์
เดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารทันทีนะครับโดยทันทีที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ
นายชะพลก็ยัง มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับและยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนนะครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
แล้วก็มีคนที่เดินทางมาให้กำลังใจลุงพลนะครับแล้วก็จะมีทั้งเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าจะพักอาศัยอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของลุงพล
ที่บ้านกกอกเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็จะมีทั้งยูทูบเบอร์นะครับ
และคนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับมีทั้ง
ซึ่งในตอนนี้นะครับ ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับ
ตำรวจกำลัง ทำสำนวนและบันทึก ข้อความตามที่ผู้ต้องหานะครับ
ได้ให้ปากคำไว้นะครับ และกำลังจะแล้วเสร็จแล้วก็จะพาเดินทางลงมา
ขึ้นรถตู้ออกไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมในทันทีครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ทางพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
เปิดเผยเบื้องต้นว่านายชัยพลยังคงปฏิเสธ
จริงแล้วจากเหตุการณ์น้องชมพู่เมื่อกี้เราขอใช้เอาอย่างนี้ภาษากฎหมายเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวภาษากฎหมายให้นักข่าวเขาไปรายงานกันสรุปลุงพลไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่
แต่วันนี้มันมีหลายกระแสข่าวมาอย่างนี้คุณกัญชัย
เขาบอกว่าลุงพลน่ะปล่อยให้น้องชมพู่อดข้าวอดน้ำจนตายจริงไหม
คือเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางตำรวจเองเนี่ยนะครับคือก็ตั้งตั้งสันนิษฐานไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่งั้นคงจะไม่มีการออกออกข้อเท็จจริงอะไรมาแบบนี้นะฮะ ในการออกหมายจับ
ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยแน่นอนนะว่าถ้าเกิดเราลองไปไล่เรียงกันดูนะครับ
อย่างที่บอกไป คือครั้งแรกเลยเนี่ยหลายคนคิดว่าชมพู่เนี่ยนะฮะ
ก็เดินขึ้นไปบนเขาเองที่ภูเหล็กไฟซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งคุณก็พูดมาตลอดหนึ่งปีกว่านะฮะแล้วสองเนี่ยนะครับ
ก็คือถามว่าทำไมลุงพลเป็นบุคคลต้องสงสัยตั้งแต่แรก อ่า

ผมพูดจนกระทั่งทัวร์ลงอะแฟนคลับลุงพลก็ด่าผมไม่
คือผมไม่รู้นะคืออาจจะไม่เข้าใจผมก็ได้อะไรอย่างนี้
ทำไมวันนั้นคุณถึงคิดว่าลุงพลเป็นคนทำ
คือผมจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
ผมเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลุงพลเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง ค่ะ

ความแปลกคือคุณลุงพลเนี่ยสัมภาษณ์กับคุณหลายครั้ง

ทีนี้เนี่ยพอต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน

ไปฟังวันที่ลุงพลไปเจอศพน้องชมพู่ครั้งแรก
น้องชมพู่เนี่ยนะครับเป็นศพในสภาพที่เปลือยเปล่า
ผมขออนุญาตขออภัยนะครับที่ต้องพูดแบบนี้
มีแต่กางเกงนะฮะตกอยู่ในบริเวณแถวนั้น
รองเท้าหนึ่งคู่เสื้อหายไป

แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่า
สภาพศพน้องชมพู่เนี่ยนอนโดยสภาพเนี่ย
ขาเนี่ยนะฮะผิดผิดปกติคือผิดรูปคืออ้าออกนะครับ

คนที่ลุงที่ไปเห็นคนแรกเนี่ยคือลุงพล
แล้วก็ร้องไห้เสียใจออกมานะฮะร้องไห้เสียใจออกมา
โดยการที่ร้องไห้เนี่ยไม่ได้มีน้ำตาอะไรเลยแล้วที่สำคัญ รายการของคุณ
วันนี้เขาเอารูปมาโพสต์เห็นไหม ไม่ทีนี้เดี๋ยวนะฮะ
ในเหตุการณ์วันนั้นเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าลุงพลพูดออกมาคำหนึ่งนะฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยมันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วให้คนรีบไปดักมันเร็ว
ไปแจ้งตำรวจเลยเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยมันหายไปคนหนึ่ง
ตอนนี้คุณลุงพลพูดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แล้วมันมีอันหนึ่ง เพอร์เจอร์
มันไม่ได้เพอร์เจอร์แต่มันเหมือนเป็นการปัดปัดความผิดออกจากตัว
มันเหมือนกับผู้กระทำความผิดแล้วผลัดความผิดออกจากตัวหรือเปล่านะผมไม่ทราบ
แต่ถ้าอนุมานอย่างนั้นได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสงสัยมากคือ
ลุงพลพูดคำว่า เขาน่าจะอดอาหารหลานคนเนี้ยจนตาย
น่าจะมีการไม่ให้อาหารจนกระทั่งตายเขาพูดคำนี้ออกมานะฮะทั้ง
ทั้งที่สภาพศพเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่นอนอ้าขาอยู่
เห็นครั้งแรกผมเชื่อว่าคนต้องคิดเลยว่า ถูกข่มขืนแต่ลุงพลไม่ได้คิดแบบนั้น โดน ข่มขืน
หลังจากนั้นนะนี่เขาไปเจอนะศพวันที่สิบสี่น้องหายวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
สิบสี่พฤษภานะครับ ลุงพลเองเนี่ย นะฮะไปเจอศพ
หลังจากนั้นสิบแปดพฤษภาผ่านไปแค่สี่วันลุงพลเดินทางมากรุงเทพ
เอาศพน้องมาชนสูตรครั้งที่สองนะฮะปรากฏว่ามาเจอผม

เสร็จปุ๊บเนี่ยผมแจ้งผลในรายการลุงพลร้องไห้ปิดตาร้องไห้

แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอว่ามีร่องรอยบาดแผลที่อวัยวะเพศ

บาดแผลครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเครื่องมือ

แต่ลุงพลน่ะไปบอกว่าอ๋อเนี่ย
มันเหมือนกับที่ผมคิดครั้งแรกเลยว่าน้องจะต้องถูกข่มขืน
เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันตั้งแต่วันแรกที่พูดถูกไหม ค่ะ

วันที่สองหลังจากนั้นอีกสี่วันเราบอกว่า

ถูกข่มขืนถึงขั้นร้องไห้ร้องห่มอะ
เห็นคลิปในรายการของพี่หนุ่มอยู่อันนี้

รวมไปถึงถามแต่ละครั้งตอบไม่เหมือนกันสักครั้ง
นั่นแหละคือจุดที่คนเขาสงสัยกันถูกต้องไหมคะ

รู้ได้ยังไงชมพู่หายไป

ตกลงลุงพลรู้ได้ไงชมพู่หายไป

แล้วป้าแตนเนี่ยเอาโทรศัพท์จากลูกชายเนี่ยนะฮะ

โทรศัพท์หาแม่ของสดิ้งกับแม่ชมพู่

ตกลงว่า ใครบอกลุงพลนี่หายไป
ก็เมียผมป้าแตนโทรไปบอก

ว่างั้นแต่ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม

บ้านลุงพลสมัยก่อนที่ไม่ใช่ปัจจุบันนะ

ทั้งหลังเนี่ยนะฮะทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยนะ

เข้าใจไหมฮะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า
แตนเนี่ยใช้โทรศัพท์โทรมาหาลุงพลลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับ รับโทรศัพท์ อะถูกป่ะคือมันตอบตรงเนี้ยผมก็งงไง
ผมก็เอาตรงสิ่งนี้ไปถามลุงพลตอนที่ผมไปเจอลุงพลอีกครั้งหนึ่ง

ผมถามออกรายการเลยบอกว่าลุงพล
ทำไมลุงพลพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน

นี่คือสิ่งที่พูดกับผมไปหาดูได้ในรายการที่ผมอัดไว้วันนี้ก็ก็มีวันนี้ก็

คือถ้ามันเป็นความจริงพูดร้อยครั้งมันก็ต้องเหมือนเดิม

ผมก็บอกเลยว่าลุงพูดแบบนี้ลุงก็บันไลนะ

คือแน่นอนว่าถามว่าคดีนี้

มันถึงแบบนานยาวนานอะไรขนาดนี้

ถูกป่ะคือน้องเนี่ยไปอยู่ข้างบน

มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนไปพิสูจน์หมดแล้ว

แต่ถ้าคนที่ไปจะรู้เลยมันขึ้นไม่ได้จริง
ประจักษ์พยานต่างนานานะครับพยานแวดล้อมนะฮะ
พยานมนุษย์หลักนิติวิทยาศาสตร์ต่างนานา

ต้องมีการเอาทุกอย่างมารวมกัน
แล้วต้องใช้เครื่องมือชนิดพิเศษ เพราะถามว่าสิ่ง ค่ะ

ไปเจอล่าสุดแล้วเพิ่งเปิดเผยออกมาคือขนสามเส้น

อ่าทีนี้ขนสามเส้นนั้นน่ะเขาเอาไปทำอะไร

ไอ้วิธีนี้มันเป็นการตรวจหาแบบเขาเรียกไง
ตรวจหาสายเครือญาติทางฝั่งมารดา

คนนี้คือรถเมย์เอาเส้นผมมาตรวจดึงมาจากโคน

เอากระดูกที่แบบใหม่อะไรต่างเนื้อหนังเลือดไปตรวจเนี่ย
ตรวจรู้เลยว่าคุณคือมดดำตรวจรู้เลยว่าคุณคือรถเมย์
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเส้นขน

มันเป็นของทางเครือญาติ

ก็จะมีการเอาไปเทียบกับทางมารดานั้น
หลังจากนั้นพอเขาใช้วิธีตรวจตัวนี้แล้ว
เขาก็ไปตรวจหาทางมารดาของทางอ่าแม่อ่า
แม่ของแม่ชมพู่คือยายชมพู่อะ

อืมซึ่งแม้กระทั่งว่าไม่ได้เป็นขนที่หล่นอยู่ตรงนั้น
คุณจะไปหยิบจากคนอื่นมาเพื่อจะเอาขึ้นไปบนนั้น

ผมขออภัยด้วยผมออกตัวไว้อย่างนี้ก่อนนะผิดพลาดกัน
คืออีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้ไปตรวจเนี่ยนะฮะ
เขาไปเจอเส้นผมของน้องชมพู่
ในน่าจะเป็นที่แห่งหนึ่ง
จะเป็นในรถหรือในรถของลุงพลก็ไม่รู้
ประกอบกับเจ้าผมของชมพู่ที่ข้างบนเนี่ย

ทีนี้ผมของชมพู่ที่อยู่บนเขาที่ถูกตัดไปเนี่ย

คือน้องเนี่ยเขานอนนะฮะ
แล้วคนร้ายเนี่ยมันใช้มีดเนี่ยนะฮะ

แล้วไปเจอร่องรอยของรอยมีดที่มันบากลงไปกับพื้นเนี่ย
แล้วผมเนี่ยก็คือสามสิบกว่าเส้นก็เอาไป
คือไม่รู้ที่เอาไปเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของ

น่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์มาก

ผมได้ยินว่าเขาใช้แสงซินโคตรอน

ด้วยด้วยมีดเล่มนี้

ผมมดดำที่ศพของมดดำ เอ้ยใช้คำว่า
ไม่สมมุติสมมุติว่ามันมีร่องรอยการตัดแบบนี้ใช่ไหม

ในการตรวจไอ้เส้นผมที่เขาไปเจอเนี่ยว่า

มันไปตรงกับผมที่คุณดำถูกตัดไปไหม

ถูกตัดแล้วตรงไหม ตอบไม่ได้
คืออันนี้คือถ้าตำรวจเขาไม่มีหลัก

ถูกป่ะเพราะเรื่องเนี้ยมัน

คือเอาพูดตรงสมมุตินะสมมุตินะ
ไอ้เรื่องของการจับแพ้หรือจับอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมไม่ได้มองประเด็นนี้เพราะอะไรรู้เพราะว่า

ไอ้เรื่องของการจับแพ้มันสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนอะไรอย่างเง

คือถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคดีนี้มันเป็นที่จับตาในสังคม
ว่าตำรวจออกหมายจับก่อนหน้านี้ไปแล้วมีการประกันออกมา
สู้คดีแล้วหลุดตำรวจเสียเลยนะตำรวจเสียหาย
เลยนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้ระยะเวลาที่มันปล่อย
มีการที่แบบ ทุกอย่าง เออคือต้องต้องมัดจริงจริงอะ
ต้องรัดกลุ่มจริงจริงอะคือเรียกว่าหลุดไม่ได้อะ
ประกันออกมาแล้วขึ้นชั้นศาลสู้กันก็ต้องหลุดไม่ได้ ไม่งั้นตำรวจเสียนะ ถูกป่ะ